เพราะว่าช่วงนี้ต้องเตือนกันเรื่องสภาพอากาศแปรปรวน

ก่อนอื่นก็สวัสดีก่อนนะครับสวัสดี
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็ผู้ประกาศทั้งสามท่านด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ยังคงต้องประกาศเตือนอย่างต่อเนื่องเพราะว่า ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
มีการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาออกมานะครับ
เรื่องที่เราพูดกันเมื่อวานก็คือเรื่องของการเกิดฮีทเวฟเนี่ยไม่มีแน่นอน
แต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือเรื่องของการเกิดฮิสโตรก
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอากาศร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้ สี่สิบ องศา
วันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะสี่สิบองศาอีกนะครับ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตอนเย็นดวงอาทิตย์ตกแล้วมันยังร้อนอยู่

ที่ร้อนแบบนี้เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยลมจะแรงเป็นพิเศษ

นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีของเรากันก่อนนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับวันนี้หลายพื้นที่ยังคงต้องมีโอกาสเจอกับอากาศที่ร้อนจัดนะครับอยากให้คุณผู้ชม สังเกตพื้นที่สีม่วงพื้นที่สีม่วงเนี่ยคือพื้นที่ที่คาดการณ์ครับโอ้โฮคุณ

ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนที่เป็นภาคอีสานก่อนเพราะว่า ลมหนาวเนี่ยเวลาเขาลงมา
เขาจะลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน ดังนั้นภาคอีสานภาคตะวันออก
ฝั่งตะวันออกจะเป็นพื้นที่แรกที่จะต้องเตรียมรับมือนะครับ
หลังจากนั้นก็จะกินพื้นที่มากยิ่งขึ้น

นะครับภาคตะวันออกภาคอีสานก็ยังตกอยู่
ถึงสิบเก้า พอลมหนาวลมหนาวมันแผ่ลงมาเจอความร้อนบ้านเราใช่ไหมคุณ
ถูกต้องพายุฤดูร้อนก็เกิดนะนะ นี่ไง
ช่วงนี้ก็อันนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้
เมืองไทยของเรามีการระบายความร้อนอย่างต่อเนื่อง

ดังนั้นโอกาสที่จะเกิด heat wave เนี่ยเป็นไปไม่ได้ อ๋อ
นะครับก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าในช่วงหลังกลางสัปดาห

ก็คือเรื่องของลมหนาวนะครับที่มาภาคอีสาน
หลังจากนั้นหลังจากฝนหยุดตกอากาศก็จะเย็นนะครับ
ช่วงที่มีฝนตกเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เจอกันคือ
ถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด องศา
แต่ความรู้สึกร้อนเนี่ยจะร้อนน้อยกว่าช่วง
เพราะว่ามีเมฆมากขึ้น
ความชื้นเนี่ยลอยขึ้นไปกลั่นตัวเป็นฝนเป็นอะไรหมดแล้ว
เม็ดเม็ดอะไรตกนะลูกเห็บ ลูกเห็บครับต้องระวังนะครับ
ตอนนี้ประกาศเตือนเรื่องของลูกเห็บ
เรื่องของใครที่จะอยู่แถวบริเวณที่มีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่
โครงสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับต้นมงต้นไม้ต่างเนี่ยนะครับก็ดูแลเป็นพิเศษ
เพราะว่าในช่วงที่มีการเกิดฝนฟ้าขนอง
จะทำให้เกิดลมกระโชคแรงอาจจะเป็นอันตรายได้

ก็ประสบการณ์เยอะขึ้นมากันเถอะ
กี่ร้อนกี่หนาวล่ะคะ โอ้โห

ครับ อ่าเดี๋ยวไป ตรวจสอบอุณหภูมิกัน เกือบ เกือบสี่สิบร้อนหนาวเลย ตรวจสอบอุณหภูมิต่างประเทศดีกว่า ครับ ครับ
ตรวจสอบอุณหภูมิต่างประเทศดีกว่าครับครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป